คุณหม่อมลูกออสนักตักน้ำหนักเกินร้อยของเรา
เข้ามาสู่รอบแจ็คพอตจนได้ เห็นไหมล่ะครับว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรค
แต่ว่าอยู่ที่ใจและไหวพริบในการตักยังไงรอบสุดท้ายก็ขอให้คว้าเงินแสนกลับบ้านไปให้ได้นะครับ
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตัก สามสิบ วินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึงหนึ่งแสน
กลับมาสู่ช่วงแจ็คพอตของรายการกิโลทอง

หม่อมลูกออสครับ
ครับ สมมติว่าแสนแตกวันนี้

ก็ผมจะเอาเงินส่วนนี้นะครับ
แบ่งเป็นส่วนหนึ่งไปซื้อไฟท้าย
ไปแจกคุณลุงคุณป้าที่ปั่นจักรยานตามท้องถนนตอนกลางคืนนะครับ
จะสมทบด้วยไหมครับถ้าไม่ แตกจะสมทบด้วยไหมครับน่า สมสม
สมถ้าสมมติคุณไปทำงานจริงๆจะช่วยจะช่วยสมทบ

แสนแตกวันนี้หม่อมลูกออสก็สัญญาแล้วครับ

ได้ดวงเดียวเลยเจ็ดร้อยบาทเนี่ย

นอกจากจะลุ้นไฟท้ายแล้วเนี่ยยังลุ้นรถกระบะอีกด้วยไง
ตอนแรกนึกว่าจะเอาไฟท้ายไปติดหางตัวเอง

ผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่คนรอคอยแล้วนะครับ
นี่ก็คือจังหวะที่สำคัญโค้งสุดท้ายของรายการ

อยากรู้หรือยังว่าคุณจะสามารถเปิดแผ่นป้ายมาได้เงินรางวัลคูณเท่าไหร่

ครับผม นี่ไม่ใช่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ

เชิญค่ะ มานี่ก็ได้

แผ่นป้ายมีด้วยกันทั้งหมดเก้าแผ่นป้าย หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดีคะ
ไหนครับพี่ ครับ ฮะ อ่าเอาตามน้องคนเสื้อชมพูนี้เลย เสื้อเดียว
กัน เชื่อชมพูนี้ดวงดี เชื่อเดียวกัน

แม่น่าเสียดายแทนคุณหม่อมลูกออสเหลือเกินนะครับ
เปิดแผ่นป้ายได้แค่คูณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
หมายเลขหนึ่งคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขสองคูณ สี่พัน บาท
หมายเลขสามคูณ สามพัน บาท

หมายเลขห้าคูณ ห้าพัน บาท
หมายเลขหกคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขแปดคูณ สองพัน บาท
และหมายเลขเก้าคูณ สามพัน บาทละครับ

ต้องตักกิโลทองให้ได้ถึง๑๐๐กิโลกรัมครับ
เอาตัวพี่เขายัดเข้าไปได้ไหม ลงไปนอนคว่ำด้วยเลยนะ

แต่เราจะมีพลั่วทองคำเป็นพลั่วสำหรับผู้ชนะที่สามารถมาที่รอบแจ็คพอตได้เท่านั้น

งั้นขอเชิญพลั่วทองคำ
ที่จะมีสิทธิ์ได้จับและนำพั่วทองคำนี้ไปพิชิตเงินแสนกันล่ะครับ
หม่อมลูกออสครับในรอบนี้ต้องบอกนะครับว่าเวลาคุณจะลดน้อยลงครับ
มีเวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น

ขุมทรัพย์ทองคำอยู่ข้างหน้าคุณแล้ว
ในรอบนี้คุณตักได้เท่าไหร่
เอากลับบ้านไปเลย
หมดเวลา

ดิฉันคำนวณในใจคิดว่าน่าจะไปได้อย่างต่ำสาม

แต่ถึงเวลาจริง ๆ แล้วเรียกว่าแรงฮึดมานะครับผม

ก็หม่อมลูกออสของเราวิ่งเหมือนกับช้างตกมันเลยครับคุณผู้ชมครับผม
สี่ รอบสี่รอบนะครับ หายใจก็เหมือนถูกต้อง

เพราะว่าเห็นแต่ละพลั่วแล้วก็เป็นพลั่วเต็มๆทั้งนั้นเลย ถูกต้อง

คุณผู้ชมครับ วันนี้ถ้าแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทจะแตกนะครับ
คุณหม่อมลูกออสต้องตักให้ได้ หนึ่งร้อย กิโลทองนะครับ

แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดกิโลทองสูงเนี่ย
โอกาสที่จะเข้าไปลุ้นรถกระบะนะครับ
เพราะฉะนั้น ขอให้ได้กิโลทองที่สูงที่สุด ค่ะ
แล้วกิโลทองของหม่อมลูกออสวันนี้

สิบเอ็ดกิโลสี่ขีดค่ะ
บวกลบคูณหารเบ็ดเสร็จเป็นเงินเท่าไหร่คะพี่ภูมิ

โอ้โห หม่อมลูกออสนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
สามารถทำกิโลทองเบียดคุณเกม cover dance
ขึ้นไปอยู่อันดับที่หกได้สำเร็จ

ใครจะอยู่ใน แปด อันดับสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับ
สัปดาห์หน้านะคะ ใครจะสามารถมาลุ้นเงินแสนรวมถึงลุ้น

วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กิโลทอง สังเวียนแห่งการตักพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ เสียงกรี๊ดสนั่นต้อนรับพวกเขาสาวหล่อ หน้าก็หวานชื่อก็บอก
อยู่แล้วนะคะว่าวินยังไงวันนี้เงินแสนต้องเป็นของวินแน่นอนค่ะ แข่งเรือแข่งพาย แข่งที่ไหนก็ได้
แต่วันนี้จะมาแข่งเรื่องหน้าตาและวาสนาสู้น้ำไม่ได้หรอก
เห็นขาสั้นๆอย่างนี้แต่ว่ารับรองว่าวิ่งเร็วแน่นอนนะคะ
ถ้าคนอื่นกลับบ้านก่อนก็อย่าว่าเราแล้วกันเนาะ สาม
คนที่เหลือนะ บอกไว้เลยนะว่าวันนี้
เตรียมตัวกลับบ้านก่อนได้เลย ในสนามรบมันไม่มีคำว่าเพื่อน
เห็นหน้าหวานๆเอวบางร่างน้อยแบบนี้
แต่ลีลาการตักแต่ละคนไม่ธรรมดา
มาลุ้นกันว่าใครจะตักเงินแสนกลับบ้าน
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
ทุ่มสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี